ไปดูกันหน่อยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูงานวิวาหวานอย่างยิ่งใหญ่เลย
เขาไปสู่ขอเจ้าสาวของเขาไปที่ระยองนะคะ
บอกว่าขบวนแห่ขันหมากยิ่งใหญ่มาก

เป็นงานวิวาของใครขอดูหน่อยสิ
ขบวนขันหมากกลองยาวมากันแบบสนุกสนานเลยเห็นไหม
เขาบอกว่าเป็นขันหมากของพี่ทองเอกคลองทุเรียนค่ะ
แห่ไปสู่ขอน้องชะบาคลองกระแส
ก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทองทำพิธีรดน้ำสัง
แต่งกันที่สาราอเนกประสงค์ท่าน้ำวัดกระแสคูหาหรือว่าวัดกระแสบน

เขาเป็นกิ้งก่ายักษ์ที่เรียกกันว่าตัวล้างหรือว่าตะกองค่ะ
เป็นสัตว์ประจำถิ่นที่หายากนะคะ

มันเป็นกิ้งกาขนาดใหญ่คล้ายอีกวาน่าค่ะ
แต่เห็นแบบนี้เขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ
ปกติแล้วสีเขาจะเป็นเขียวเข้ม
แต่ว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนสีได้ตามสิ่งแวดล้อม
ก็เป็นลักษณะพิเศษของกิ้งก่าอยู่แล้วนะคะ
อายุอนามน่าจะอยู่ได้ยืนยาวถึงประมาณสามสิบปี
อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำสมบูรณ์และป่าค่อนข้างทึบ
อาหารโปรดคือกบเขียดปลาและแมลงค่ะ

เพราะปัจจุบันในตำบลกระแสบนเจอตัวล้างได้น้อยมากแล้ว
เพราะถูกจับไปเลี้ยงบ้างจับไปเป็นอาหารบ้าง

วิสาหกิจท่องเที่ยวเขาเลยจัดงานแต่งงานเลย
ปล่อยตัวล้างหกตัวให้ไปขยายพันธุ์
จะได้อนุรักษ์แล้วก็ให้มันหลงเหลือเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น
ยกระดับให้เกิดการท่องเที่ยวชมตัวล้างในชุมชนมากขึ้นด้วย
นี่คือมันสมยอมใช่ไหมคุมถุงชนหรือเปล่าเนี่ย
เขาก็ต้องชอบแหละหาแฟนให้เขาก็ต้องชอบสิ

ขยายพันธุ์ขยายลูกหลานไปเยอะนะครับ